คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สามแล้วนะคะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมของหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะ
ซึ่งก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหารวมไปถึงคนในวงการบันเทิง
เดินทางไปไว้อะไรกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
ยังคงมีคนในวงการบันเทิงบรรดาลูกศิษย์ลูกหา
ทยอยมาร่วมแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่างพี่อ๊อฟพงพัฒน์นะคะพี่แดงธัญญาพี่เปิ้ลหัทยา
คุณแอฟทักษะออนแพนเค้กเขมมะนิดแต้วนัทพร
ที่มาขับร้องเพลงเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยต่อหม่อมน้อยด้วยค่ะ
โดยคุณหญิงเนี่ยได้ขับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องจันดาราปฐมบทที่เธอเล่น
หม่อมน้อยเองก็เป็นผู้กำกับด้วยนะคะ
อย่างเพลงเมื่อไหร่จะให้พบนะคะกับเพลงขอเพียงที่พักใจ
ส่วนฮัทเองก็เลือกเพลงลาวคำหอมค่ะ
ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยนะล้วนแล้วแต่เป็นเพลงที่หม่อมน้อยชื่นชอบทั้งนั้นเลยค่ะ
คิด ถึง คิดถึง
นอนให้

ยสมใจ อีกเมื่อไรจะได้พบกัน เธอให้ไปที่ไหนจะไปนั่น รักฉันนั้นฉันไม่หวั่นใคร อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมาน เปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงอาสักครั้ง
กลั่นมาจากความรู้สึกเลยเนาะ ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะอะ นอกจากพี่หญิงอรฐาแล้วนะคะ
ก็ยังมีพระเอกหนุ่มอย่างชาคริสแย้มนามก็เดินทางมาร่วมพิธีเมื่อคืนนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าได้อยู่ในช่วงเวลาที่กราบลาหม่อมเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
คริสเนี่ยบอกว่าหม่อมน้อยเนี่ยได้พูดว่าอโหสิกรรมให้กับสิทธิ์ทุกคน
ก่อนที่ท่านจะสิ้นใจไปค่ะและพี่ชาคริสก็ยังเผยคำสอนของหม่อมน้อย
ที่จำได้แม่นเลยว่าหม่อมบอกว่าอย่าลืมตัวเพราะทุกคนก็เท่าเทียมกัน อืม
คุยกัน แบบตอบโต้แบบรับรู้กันอะไรอย่างเงี้ยจนได้คุยกับหม่อมจนกระทั่ง หม่อมค่อยๆหลับ
ให้พักหมดห่วงแล้วไม่ต้องเหนื่อยแล้ว บอกว่า ไม่ต้องห่วงลูกศิษย์
ลูกศิษย์ทุกคน ก็โตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วขอบคุณสำหรับ สิ่งที่หม่อมสอนมา
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ลูกศิษย์ทุกคนรักแล้วก็แล้วก็จะจำคำสอนของหม่อมไว้
นึกถึงพระพุทธเจ้าเยอะๆค่อยๆพุทโธไปนะหม่อมสมาธิ
แบบที่หม่อมสอนทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็หม่อมเขาก็เขาก็รับรู้ได้ก็น้ำตาไหล
ห้ามลืมตัวการเป็นนักแสดงไม่ได้หมายความว่าเราดีกว่าใคร
เราก็ท่องเที่ยว เราทุกคนก็เท่าเทียมกันหมด
คำสอนของหม่อมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตราตรึงอยู่ในใจของนักแสดงหลายคนเลยนะคะ
และอีกหนึ่งลูกศิษย์ก็คือพี่นัทมีเรียค่ะ
เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าหม่อมน้อยเนี่ย
ถือว่าเป็นครูคนแรกของวงการเลย
ที่ได้สั่งสอนให้เข้าถึงจิตวิญญาณของตัวละครค่ะ
แล้วก็เล่ามุมที่หลายคนไม่เคยได้เห็นนะคะ
ว่าหม่อมเนี่ยเป็นคนที่น่ารักใส่ใจ
แล้วก็ห่วงใยลูกศิษย์ลูกหาทุกคนค่ะ

ก็ยังอยู่ในใจของพวกเราเสมอ
ชวนเราคุยชวนเราแบบว่านั่งคุยถามถ่าย
หม่อมมีมุมที่มุ้งมิ้งมีมุมที่แคร์คน
ทำกับข้าวให้กินทำสปาเกตตี้
นี่คือทุกคนต้องได้ผ่านฝีมือหม่อม

ที่ได้มีโอกาสได้เป็นลูกศิษย์ของหม่อมนะคะ

มันแบบฟังแล้วยังแบบทราบซึ้งใจแทนเลยนะคะ